คุณผู้ชมพาไปดูเรื่องแปลกแล้วก็กลายเป็นเรื่องประหลาดนะ
ปกติขโมยขโจรเนี่ยเวลาเขาขโมยเนี่ยเขาขโมยทรัพย์สินมีค่ากันถูกไหม
แต่ปรากฏว่าที่บ้านหนองมะแซวจังหวัดศรีสะเกดชาวบ้านเข้ามาร้องเรียน
ไปแจ้งความกับตำรวจบอกว่ามาช่วยตรวจสอบหน่อยได้ไหม
มันเกิดเหตุการณ์คนร้ายไปทุบเบ้าเก็บศพแล้วขโมยศพออกมา
ตัดหัวศพแล้วเอาหัวศพออกไป

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดศรีสะเกด
พร้อมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะฮะ
บริเวณนี้เป็นบริเวณป่าชาบ้านหนองมะแซวอำเภอกันธรารม
ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุที่มีคนร้ายทุบทำลายเบ้าปูนเก็บศพโดยขโมย
ศพแรกก็คือนายศักดาโสลุนอายุสามสิบสองปี
เอาศพออกมาแล้วก็ตัดหัวศพออกไปค่ะ
คือนายศักดาเนี่ยเสียชีวิตจากการประสบอุบัติเหตุเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา
ญาติเองได้มีการนิมนต์พระพิสุสงฆ์มาทำพิธีเพื่อขอขมา
ก่อนที่ให้เจ้าหน้าที่เปิดเบ้าปูนเก็บศพนายศักดา
พบว่าส่วนกระโหลกศีรษะมันหายไปจริง
พบเพียงกระดูกบางส่วนแล้วก็ฟันกรามที่อยู่ในโลง

เพื่อหาความเชื่อมโยงกับคนที่มาลงมือขโมยกระโหลกไปนะคะ
ส่วนอีกศพค่ะคุณผู้ชมไม่ใช่ศพเดียวนะคะ
อีกศพ ผู้ตายเนี่ยชื่อว่านายหนูสินทิพโพอายุหกสิบสองปี
เข้าไปตรวจสอบให้เหตุผลบอกว่า
สภาพศพตั้งแต่เดิมมันค่อนข้างเละ
ตั้งแต่ที่ประสบอุบัติเหตุรถไฟทับเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งคาดว่าสภาพกระโหลกอาจจะไม่สมบูรณ
หรือไม่มีตั้งแต่แรกเจ้าหน้าที่เขาก็เลยไม่มีการเปิด
แต่ภรรยาของผู้ตายยืนยันบอกว่าหลังเกิดอุบัติเหตุ
กระโหลกของผู้ตายศีรษะยังอยู่ครบ
เพียงแต่กระโหลกด้านข้างมันยุบ
เพราะฉะนั้นตัดสินใจสุดท้ายก็คือเปิดเบ้าปูนเข้าไป
ปรากฏว่าไปตรวจสอบคุณคะกระโหลกหายไปเช่นเดียวกันค่ะ
ทีนี้ไปสอบถามนายสมพงศ์โสลุลพ่อของนายศักดาผู้ตาย
เชื่อว่าคนที่มาขโมยกระโหลกศีรษะของลูกชายไป
อาจจะทำกันเป็นกระบวนการหรืออาจจะมีคนในพื้นที่เนี่ยคอยชี้เป้า
เพราะรู้ว่ามีศพตายโหงอยู่ในบริเวณป่าช้า
แล้วก็ตั้งใจใช้คำนี้ตั้งใจจะมาขโมยกระโหลกศีรษะโดยเฉพาะ
เนื่องจากศพที่บรรจุอยู่ในโลงได้มีการห่อด้วยพลาสติกอย่างมิดชิด
และพบร่องรอยการใช้มีดกรีดแล้วก็ขโมยศีรษะไปค่ะ